เรื่องราวของดวงไฟแปลกที่มักปรากฏออกมา
และทำให้ชาวบ้านหวาดภาวะก็มีเยอะแยะมากมายหลากหลาย
วันนี้รวบรวมมาให้ดูไปชมค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับดวงไฟประหลาด
งานนี้เนี่ยสร้างความหวาดภาวะให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ
อย่างหนุ่มโรงงานคนนี้ที่ต้องสะพรึงหลังติดกล้องไว้กลางทุ่งนา
แล้วเจอดวงไฟผีกระสือลอยผ่านทุ่งนาตอนกลางดึก

จากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นดวงไฟที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นผีกระสือ
ลอยผ่านเข้ามาในกล้องวงจรปิด
จากนั้นดวงไฟผีกระสือก็ค่อยลอยหายจากกล้องจนลับตาไป
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเวลาหกโมงเย็นของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
กลางทุ่งนาในพื้นที่ตำบลบ้านผืออำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย
คุณสุรพงษ์อ่อนแก้วศรีหาวงอายุห้าสิบสี่ปีเจ้าของคลิปเล่าว่า
ตัวเขาเนี่ยเป็นคนหนองคายมาทำงานที่โรงงานที่ระยอง
ปีหน้าเนี่ยวางแผนจะกลับไปปักหลักใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเกิดที่หนองคาย
ซึ่งทุ่งนาที่ปรากฏในคลิปเป็นที่นาของเขาเอง
เตรียมปรับปรุงที่นาไว้ทำโคกหนองนา
จึงนำกล้องวงจรปิดไปติดไว้
กระทั่งช่วงค่ำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
แฟนสาวได้เปิดกล้องดูก็เห็นดวงไฟสีแดงลอยผ่านกล้อง
ในตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าดวงไฟนี้เป็นไฟจากรถหรือจากคน
แต่เมื่อดูคลิปกลางวันประกอบไม่พบว่ามีบ้านคน
มีเพียงทุ่งนาและป่ากล้วย
ก็เป็นไปได้ยากที่จะมีรถหรือคนไปอยู่ที่กลางทุ่งนาแบบนั้น
จึงเชื่อว่าดวงไฟนี้คือผีกระสืออย่างแน่นอน
อย่างไรก็ตามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เขาเชื่อว่าเป็นผีกระสือและไม่ได้ต้องการให้ใครมาเชื่อแบบเขา
ถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดเจอดวงไฟปริศนาเป็นเส้นยาว
โผล่ขึ้นเหนือท้องฟ้าตอนกลางดึกวิ่งหนีแทบไม่ทัน
ตอนลุกไปเข้าห้องน้ำเชื่อผีกระสือแน่
นี่นะเป็นคลิปที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้
ขณะเจอดวงไฟปริศนาหน้าตาประหลาดที่ส่วนหัวจะกลมและมีหางยาว
ขยับสายไปสายมาอยู่บนท้องฟ้า
ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลท่าศรีดาอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด
ถ่ายเอาไว้ช่วงเวลาประมาณตีสี่ของวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมา
ซึ่งหลายคนในต่างก็เชื่อว่าเมื่อได้เห็นคลิปน่าจะเป็นผีโพงหรือไม่ก็ผีกระสือ
คุณบุญยืนอินทิราอายุห้าสิบห้าปี
ชาวบ้านที่เห็นแสงไฟปริศนาเล่าว่าคืนนั้นเนี่ยตนลุกไปเข้าห้องน้ำ
ซึ่งอยู่นอกตัวบ้านเห็นกับตาว่ามีไฟประหลาดอยู่เหนือท้องฟ้า
ลอยออกมาจากกอไผ่ซึ่งก็ตกใจมากรีบวิ่งเข้าบ้านแทบไม่ทัน
ถึงขั้นต้องยกพระพุทธรูปมากอดไว้เพราะความกลัวเลยทีเดียว ลูกมาเหี่ยวก็ได้เห็น บูบวาบบูบวาบอยู่ ตะวันผีกระสือตกใจ เหี่ยวลาดเลย เออ เออ ย่านแห้งซ้ำไหน เยี่ยว
เลยบอกยาย เออ แล้วคืนนั้นนอนหลับไหม เออ จริงไหมที่ว่าเอาพุทธรูปมากอดจริงใช่ไหม จ้า ไม่นอนนอนไม่หลับ จริง แต่งานนี้ดูเหมือนจะเรื่องพลิกผู้สื่อข่าวไม่ปล่อยให้ชาวบ้านคาใจนาน
ลงพื้นที่ไปพิสูจน์ความจริงถึงได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย
แสงปริศนาไม่ใช่ผีกระสือตามที่ชาวบ้านหวาดกลัว
โดยสอบถามพระอาจารย์จีรวัตรยานวโรเจ้าอาวาสวัดนาสมบูรณ์
ในพื้นที่ยืนยันว่าแสงที่เห็นนั้น
เป็นแสงจากว่าวจุลาของวัดที่เอาไว้ให้เด็กวัดเล่น
แล้วเอาไปผูกไว้กับต้นไม้พอกลางคืนว่าวลอยขึ้น
จึงเกิดเป็นภาพตามที่เห็นนี่แหละครับ

ลงตอนกลางคืนลมหมด

ที่ผีกระสือหลอกที่กอไผ่เมื่อคืน
ก็คือไฟว่าวของเด็ก ที่เด็กวัดเล่นนะคุณโยม ตามนั้นนะคะบาง
ทีเนี่ยมันเห็นอะไรดึกดื่นจินตนาการเหมือนพาไป ถูกต้อง